ดึกดึกดื่นไม่รู้ไปไหน

ไม่ยอมอยู่ แบบนั้นเลย กับ หนีออกไปเที่ยวกลางคืน นิสัยมันคล้าย

เนี่ยพอหายไปแบบนี้เจ้าของเขาก็เดือดร้อนไง
ตามหากันให้วุ่นอะตามหาอะไรไปดูค่ะ
นี่นี่ไง ที่พูดถึงว่าหายไปไหน

คุณชนะคุณใบตอง จ้า โค
โคนี่แหละโคเพศเมียด้วย
สองตัวตัวหนึ่งสีขาวตัวหนึ่งสีน้ำตาลแดง
ยืนอยู่ข้างถนนสวยๆทำตาปริบๆกระดิกหูดิ๊กดิ๊กดิ๊ก
มีพี่รอปภกับชาวบ้านเขาเห็น
ก็มันไม่ใช่เวลาจะออกมาเดินเล่น

ก็เลยต้อนเจ้าวัวเนี่ยจากกลางถนนมาผูกที่เสาไฟฟ้า

ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามพี่รอปภที่เห็นวัวนี่แหละ
บอกว่าเห็นวัวสองตัวเนี่ยเดินตามกันมาจากแยกโนนตาล
ก็เดินออกมาดูว่าเอ้ามันมาเดินเล่นแถวนี้
เจ้าของเจ้าของไปไหนก็เลยต้อนมาไว้ที่เสาไฟ
แล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เพราะคิดว่ามันน่าจะหลุดมาแหละ
น่าจะหลงมาไม่รู้หลงใครที่ไหนยังไงมา
แต่มาอยู่ตรงนี้ไม่ควรนะคะทีนี้ เราก็ไปตามหานะคะ
เจ้าของร้านคมไทยวัสดุซึ่งเป็นเจ้าของของวัวสองตัวนี่แหละนะคะ

คุณนิคมบอกว่าเลี้ยงเจ้าวัวสองตัวมาตั้งแต่
ที่มันยังเล็ก เลี้ยงอยู่ภายในร้าน
ทุกเย็นเนี่ยก็จะพาวัวเข้าคอกตามปกติ
จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงสี่ทุ่ม

มีความรู้สึกกระสับกระส่ายเหมือนมีอะไรมาดนใจ
ก็เลยออกจากบ้านมามาดูที่คอกวัว
ปรากฏว่าอ้าววัวสองตัวหายไปไหนล่ะ
วัวหาย เฮ้ยแอบหนีไปแล้วเนี่ย
เขามีแต่วัวหายล้อมคอก แต่งานนี้
วัวหายรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก่อนเลย
แน่นอนอยู่แล้วพี่เจ้าหน้าที่ก็จะได้ช่วยเราได้
นะคะอันดับแรกพี่เขาก็เลยขับรถไปตามถนนเลียบคลองส่งน้ำนะครับ
ไปเรื่อยจนกระทั่งมาถึงเขตตัวเมืองก็ไม่เจอ
ก็เลยใช้วิธีโทรหาเจ้าหน้าที่อย่างที่คุณชนะบอกแหละว่า
เนี่ยผมไม่เห็นวัวของผมไม่รู้มันไปไหนอืม
เวลาผ่านไปไม่นานค่ะก็มีเจ้าหน้าที่แจ้งกลับมา
บอกว่ามีคนพบเจ้าวัวสองตัวนะอยู่ที่ศูนย์รถฮอนด้าห่างจากบ้านของพี่นิคมเนี่ยห้ากิโลเมตร
ไปดูปุ๊บอ่าจริงด้วยนะ
แต่ท้ายที่สุดก็ต้องทำโทษกันหน่อยไหม

ไม่รู้แหละกรรมวิธีแบบไหนไม่รู้แหละอาจจะไม่ให้กินข้าวกินน้ำหรือเปล่า
แต่ว่าก็ต้อนกลับบ้านไป อย่าเลยอย่าทำโทษน้องเลย
ดีแล้วจับได้นะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันกลายเป็นว่าฝากเคอร์ฟิลล์
เดี๋ยวจะถูกตำรวจจับ
เดินเร็วนะรีบกลับนะ